เรื่องราวที่โซเชียลเขาชื่นชมยินดีแล้วก็อดที่จะยิ้มไม่ได้
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถเบนท์แต่รถเขาถูกเฉียวชน
ไม่เอาเรื่องคู่กรณีแถมยังลงมาให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตด้วย
สืบไปสืบมาเป็นถึงเจ้าของร้านยาที่มีสาขากว่า แปดสิบ แห่งในประเทศไทย

แล้วก็ข้อความชื่นชมชายขับรถเบนส์หลังตัวเขาเอง
ไปเฉียวชนรถเบ้นคันนี้เข้า
โดยคิดว่าต้องถูกต่อว่าแน่นอน
เพราะว่ารถหรูราคาก็แพงแต่เหตุการณ์มันกลับตลปัด
ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดชายขับรถเบนท์เนี่ยลงมา
นี่เลยคุณดูสิเขายิ้มให้
ปิดป้ายทะเบียนทำไม คนนี้ต้องชื่นชม
ก็ถ่ายรูปคู่กันคือเขายิ้มให้แบบไม่เอาเรื่อง
บอกว่าเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
พูดอย่างนี้นะแล้วบอกว่าไม่ถือสาไม่เอาเรื่องเอาความ
เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างมีประกันภัยรถยนต์
และยังบอกอีกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหตุใด

คู่กรณีจะต้องลงไปด่าทอกันใช้กำลังต่อกัน
ตัวเขาอายุมากแล้วไม่อยากคิดอะไรมาก

แล้วก็ยังให้กำลังใจชายที่ขับรถมาเฉียวชนด้วยนะ
หลังจากเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปอย่างแพร่หลาย
ชาวโซเชียลก็เข้าไปชื่นชมคุณลุงคนนี้จำนวนมาก
ต่างก็บอกว่านอกจากจะรวยแล้ว

แล้วก็อยากให้สังคมมีคนแบบนี้เยอะ

จากนี้ชาวโซเชียลยังช่วยกันเขาเรียกว่าขุดคุยนะ
เป็นการค้นหาประวัติของชายคนนี้ดูสิเนี่ย
แป้นอารมณ์ดีทีเดียวนะฮะ
เขาบอกว่าคนนี้คือเพศรัชกรชัยเสนพิสารวาเลิศ
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทโปรฟาซิโนจำกัดร้านเฟรนชายยา
เป็นธุรกิจของคนไทยและสาขาทั่วเมืองไทยกว่า แปดสิบ สาขา
แน่นอนทั้งรวยน้ำใจทั้งรวยเงินทอง
อันนี้น่าชื่นชมก็นำมาฝากกันแบบนี้นะครับ